ตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีที่คุณจักรจันทร์อคัมศิริดาราสาวช่องเจ็ด
ไปแจ้งความเรื่องที่ใช้ไอจีอินสตาแกรมของเธอเป็นสื่อกลาง
ในการที่จะมาบอกว่าขายข้าวชาวนาซึ่งเธอออกตัวช่วยตั้งแต่แรกแล้ว
ปรากฏว่ากลายเป็นการช่อโกงค่ะ
ก็หลอกให้คนที่ติดตาม ไอ จี เธอเนี่ยนะคะโอนเงินซื้อข้าวกันไปราคาสูงพอสมควรนะคะเพราะว่าหลายคนปรากฏว่าได้เงินไปแต่ไม่ส่งข้าวมาแจ้งความไปเรียบร้อย
จันก็โพสต์โฉมหน้าผู้ก่อเหตุนี้แล้วตามหมายจับค่ะ จากกรณีที่มีผู้แอบอ้างจำหน่ายข้าวโดยใช้อินสตาแกรมของสาวจักจั่น
หลอกลวงผู้อื่นให้โอนเงินจนได้รับความเสียหาย
ตำรวจนครบาลร่มเกล้าเขาได้รับการอนุมัติจากศาลจังหวัดมีนบุรี
ออกหมายจับผู้ต้องหาที่ชื่อว่านายนพจรปานิยมในข้อหาช่อกงประชาชนแล้วค่ะ

หมายจับผู้ต้องสงสัยคดีช่อกงขายข้าวออกแล้ว
นายนพจรปานิยมล่าสุดทำอาชีพรอปภ.

ด้วยนะคะว่าเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะร่วมกันทำเป็นขบวนการ ส่วนผู้หญิงที่รับโทรศัพท์เนี่ยอ้างชื่อว่าเจมส์ซึ่งเจ้าของบัญชีคาดว่าน่าจะเป็นแฟนของนายนพจรนี่แหละ มีภาพมีอะไรครบทุกอย่าง
แต่หมายจับของผู้หญิงยังไม่ออกก็เลยยังไม่เปิดเผยใบหน้านั่นเองค่ะ